ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาหนักทนายที่ช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ค่ะ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้นะคะก็คือทนายนายธนัทสุขตลอดปี
ทนายความส่วนตัวของครูจอมทรัพย์ได้เข้าไปรายงานตัวต่อตำรวจ
เพราะว่าตำรวจมีหมายเรียกออกมาเป็นคนสุดท้าย
ซึ่งหากมีการสอบสวนเสร็จเรียบร้อยจะมีการแจ้งข้อหานัก
คือร่วมกันนำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จขึ้นเบิกความต่อสารและซ่องโจร
สองข้อหานี้เป็นข้อหานักเพราะว่ามีโทษรวมสองข้อหาไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะ

ใช่ค่ะส่วนครูจอมทรัพย์แล้วก็ครูอ๋องตอนนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวฝากขังในผลัดที่สอง
สารยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทางกระทรวงยุติธรรมค่ะ
นายวัลลบนาคบัวผอสำนักกิจการยุติธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
บอกว่าขณะนี้กรรมการได้ข้อมูลพอสมควรแล้ว
จะส่งผลสรุปให้ประหลัดกระทรวงยุติธรรมพิจารณา
แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยผลที่ตรวจสอบนะคะ
สำหรับเป็นการตรวจสอบข้าราชการที่ถูกตรวจสอบว่ามีพิรุธหรือบกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่
ก็คือเขามีการเปิดเผยออกมาว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยรู้ว่าคุณครูจอมทรัพย์เนี่ย
ความเท็จสร้างพยานและยังจะยื่นเรื่องนี้ต่อตำรวจหรือเปล่า
แต่ทางกระทรวงเขาก็บอกเขายืนยันทำตามกระบวนการในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
แต่ก็ต้องรอผลตรวจสอบเอาไปประกอบกันอีกนะว่าจะมีค่าราชการเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ